เหนือใต้ออกตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนพื้นที่กว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหาวิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาและอาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเราโอ้โหไทยแลนด์

ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ใบตองอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเอง
เรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องโอ้โหตามกันในวันนี้
เป็นเรื่องราวของหมูที่ไม่หมูไม่ธรรมดาแน่นอน
ปกติแล้วเนี่ยถ้านึกถึงเมนูหมูเราก็จะคิดถึง
หมูทอดกระเทียมผัดกระเพราหมูหมูย่างน้ำตกและอีกสารพัดเมนูหมู
แต่วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปทานหมูปิ้งย่านราชดำเนินค่ะ
เขาว่ากันว่าร้านนี้เนี่ยนะกว่าจะได้กินแต่ละทีเนี่ย
ต่อแถวรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปเลย
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอแล้วแต่ว่าโอ้โหแถวยาวมากเลย
จะต้องไปต่อแถวตรงไหนดี
นี่คือมาต่อแถวรอทานอะไรกันนะคะ

หมูปลาร้าแต่ว่าแถวยาวมากต้องไปต่อแถวเหรอคะ

พอได้รับบัตรคิวก็เอาบัตรคิวมาแลก
เดี๋ยวขอไปต่อนู่นเลยใช่ไหมคะ?
มีมาใหม่อีกไหมคะที่ยังไม่ได้บัตรคิว
ดูจากจำนวนคิวและจำนวนลูกค้าที่มารอ
ก็การันตีได้เลยค่ะว่าร้านนี้สุดยอดจริง
รสชาติแห่งความลงตัวของหมูปิ้งรสเลิศกับแจ่วบองสูตรเด็ด
ถูกบอกต่อกันแบบปากต่อปาก
ทำให้ริมฟุตบาทย่านราชดำเนินแห่งนี้
กลายเป็นแหล่งรวมตัวในยามค่ำคืนของนักชิมจากทั่วทุกสารทิศ
ไม่หยุด อยู่ออฟฟิศ ยี่สิบห้า

ดูจากการต่อแถวแล้วแถวยาวมาก
แล้วคนเขามารอกันตั้งแต่ห้าหกโมง
มารอกันเป็นเพื่อนหน่อยนะคะ

หมูยี่สิบข้าวเหนียวสี่ค่ะ ค่ะ ชุดเดียวเลยนะคะ

แล้วร้านนี้เขาบอกว่าโด่งดังมาจากในโลกโซเชียลมาก
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เรามารอไปพร้อมกัน
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ไม่ต้องอยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะพี่ดำสวัสดีค่ะ
ชื่อร้านของเราชื่อร้านอะไรคะพี่ดำ
บางคนเรียกหมูปลาร้า ครับ

ทำไมถึงเป็นหมูต่ำอะคะ

พนักงานทุกคนก็จะต้องใส่เสื้อหมูปลาร้านะคะ

ขายมากี่ปีแล้วคะ

รุ่นคุณพ่อขายมาตั้งแต่สมัยก่อน

นี้พี่ดำเป็นรุ่นที่สองแล้ว
เริ่มต้นคุณพ่อขายมาจากร้านยังไงเล็กไหม

ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยโอ้โหคนเยอะมากเลย
ตอนแรกหนึ่งเตาตอนนี้มีกี่เตาแล้วคะพี่ดำ

อย่างวันวันหนึ่งเราใช้หมูเยอะขนาดไหนคะ
ประมาณแปดสิบถึงร้อยครับ

หูแปลว่าวันหนึ่งขายดีมาก

ก็จ่ายแค่ค่าหมูกับค่าข้าวเหนียว

หมูปิ้งอาหารเช้าคู่ท้องของคนไทย
แต่ร้านนี้ขายตั้งแต่สองทุ่มไปจนถึงตีสาม
แน่นอนว่าจะต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าต่างติดใจ
จนยอมมาต่อคิวรอกันหลายชั่วโมงแบบนี้
พี่ดำบอกว่าเนื้อหมูที่ใช้จะต้องเป็นเนื้อบริเวณสันคอ
ซึ่งเป็นส่วนที่ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อย
เพราะส่วนนี้จะมีมันแทรกอยู่ตามเนื้อ
ทำให้มีความนุ่มชุ่มชำ
เมื่อนำมาปิ้งแล้วมีความหวานหอมอร่อยกลมกล่อม
ยิ่งใช้สูตรเด็ดของคุณพ่อในการหมักหมูด้วยแล้วล่ะก็
ยิ่งเพิ่มอรรถรสมากขึ้นไปอีกหลายเท่า
ความนุ่มละมุนลิ้นของหมูปิ้ง
ทำให้นักชิมทั้งหลายแห่มาลิ้มลองรสชาติไม่ขาดสาย
จนต้องขยายร้านและเพิ่มลูกมือในการปิ้งหมู
และคอยบริการลูกค้าถึงสิบคน
แล้วจุดเด่นของร้านเราที่เป็นจุดขาย

เป็นรสชาติหมูกับน้ำพริกผสมกันนะครับ
อืม เพราะว่ามันลงตัวพอดี
ความลงตัวระหว่างเนื้อหมูกับแจ่วบองคู่นี้

บอกเลยว่ารสชาติคงอร่อยไม่เต็มร้อยค่ะ
เพราะเป็นของที่ต้องทานคู่กัน
และผู้ที่คอยผสมผสานปรุงแต่งรสชาติของแจ่วบอง

ก็ไม่ใช่ใคร ที่ไหน พี่หนุ่ย คนนี้แหละค่ะ กำลัง เริ่มนะคะ ลูกค้าเพิ่งมาเหมือนกัน

ก็ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อกับแม่แล้วค่ะคือเขาก็สืบต่อมาจากพ่อกับแม่อีกที
สามสิบไม้ ห้าข้าวเหนียว

เนื้อปลาร้าเราก็มา ปั่น
ใช่ค่ะกับเครื่องหอมชุดเนียงอ๋อ
ออกมาเป็นแบบปลาร้าแจ่วบองอย่างนี้เลย

จะใช้ปลาหลากหลายชนิดมาผ่านกระบวนการหมักจนได้ที่และ
รวมกับเครื่องเทศสมุนไพรปรุงจนรสชาติดีมีกลิ่นหอมนี่แหละที่เด็ดที่คอปลาร้าจากทั่วสารทิศ
ต่างเดินทางมาเพื่อได้ลิ้มลองสักครั้งจนต้องมานั่งรอกันตั้งแต่ร้าน
ยังไม่ตั้งเลยทีเดียว ลูกค้าคิวแรกรับของเลยนะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะมีสมาชิกมารอเป็นเพื่อนเยอะมากเลย
มาจากไหนกันคะ มาจากบางเขนค่ะ มาจากบางเขน
ใช่แล้วตั้งแต่หกโมงแล้วอะค่ะ มากันตั้งแต่กี่โมง
หกโมงเย็นตอนนี้หนึ่งทุ่มร้านยังไม่เปิดเลยรู้ป่ะว่าเขาเปิดกี่โมง
เปิดสองทุ่มค่ะ แล้วทำไมต้องมาแต่หกโมงอะ

มารอกันตั้งแต่กี่โมง หกโมง มารอตั้งแต่หกโมงค่ะ
กว่าเนี่ยนะแปลว่าติดใจในความอร่อยใช่ไหม อร่อยมากค่ะ
คุณป้าคิวที่เท่าไหร่ แปดสิบสอง
มาจากไหนคะมาจากสมุทรประการสมุทรปาการเลยเหรอ?
นี่คือต้องรอถึงกี่โมงนี่สามทุ่มกว่าแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวรอกันต่อไปนะหนูก็รอเป็นเพื่อนนะ
ไม่ว่าจะใกล้ไกลแค่ไหนเขาก็มีบริการส่งให้
ส่วนค่าส่งก็คิดตามระยะทางสะดวกสุดไปเลย

โอ้โหลูกค้าออเดอร์มาเยอะขนาดไหนคะ

ไม้แล้วเรามาตั้งแต่กี่โมง

โอ้รอกันเยอะมากเลยพี่มารอกี่ชั่วโมงแล้วคะ

เกือบชั่วโมงได้ครับตั้งแต่ร้านมาลองแต่ร้านยังไม่เปิดครับ
แต่ละคนใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงในการรอ
กว่าจะได้ทานของอร่อย
คุณผู้ชมค่ะและแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยอย่างยาวนาน

แดนหน้าตาเป็นแบบนี้
เซตเราก็จะได้หมูปิ้งข้าวเหนียวผักสดมีหอมแดงแตงกวาพริกและก็ปลาร้าสูตรเด็ดนะคะ
เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการรับประทานแบบถูกต้องให้ดูอะ
หั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะคะ
ได้เวลาที่เรารอคอยอย่างมากแล้ว

หมูปิ้งนะคุณผู้ชมจะมีความ ฉ่ำๆหวาน
หวานปนเค็มแล้วก็เป็นหมูที่มีมันแทรก

มีความแบบกลมกล่อมในรสชาติของเขาดีมาก
ส่วนปลาร้านั้นไม่ต้องพูดถึงอร่อยมากจริงค่ะ
สุดยอดนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่มาที่ทำให้ทุกคนต้องมาต่อคิวรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบนี้
บางคนถึงขั้นหอบเสือหอบหนังสือพิมพ์มาปูนั่งเลย
อร่อยจนต้องบอกต่อ โอ้โห

หลังจากที่เราได้กินอย่างอิ่มน้ำสำราญแล้วนะคะคุณผู้ชม
บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยหมูปิ้งกับข้าวเหนียวเขาคิดตังค์
แต่ว่าผักสดกับแจ่วบองเขาให้ฟรีแบบไม่อั้นเลย
ไม่แปลกใจเลยค่ะที่ทำไมร้านหมูปลาร้าร้านนี้
ถึงกลายเป็นร้านขวัญใจของประชาชนสุดยอด
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน